อย่างที่กล่าวไปค่ะว่ายังคงจะมีอิทธิพลส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่อง
อย่างตอนนี้ที่จังหวัดพังงานะคะก็ทำให้พื้นที่บริเวณโดยรอบ
เฉพาะทะเลอันดามันยังคงมีคลื่นสูงสอง สามถึงห้าเมตรนะคะ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็สูงมากกว่าห้าเมตรด้วย
ซึ่งตอนนี้ทางโรงแรมรีสอร์ทต่างในพื้นที่อำเภอตะกัวป่า
ก็ขึ้นทงแดงห้ามให้นักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำในทะเลด้วยนะคะ
เขาเพิ่งพ้นตะกัวป่าไปนี่เองนะ

พื้นที่จังหวัดพังงานะคะก็มีฝนตกหนักโปรยปลายตลอดทั้งวัน
อิทธิพลของพายุปลาบึกนี่แหละค่ะ
ทำให้บริเวณพื้นที่ชายหาดบางศักดิ์อำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงามีฝนตก
และคลื่นลมในทะเลมีกำลังแรง
ทางโรงแรมรีสอร์ทที่ตั้งอยู่บริเวณชายหาดก็ปักทงแดง
ประกาศเตือนห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำอย่างเด็ดขาด
พร้อมทั้งจัดกาดบีดนะคะที่ได้รับการอบรมช่วยเหลือนักท่องเที่ยวมาเป็นอย่างดี
ให้มาเฝ้าระวังพื้นที่ตลอดแนวชายหาด
รวมทั้งแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวไม่ให้ลงเล่นน้ำทะเลกันด้วย
ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็พากันไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำของโรงแรมแทนเพื่อความปลอดภัยนี่แหละค่ะ
เนื่องจากว่าตอนนี้ยังคงมีคลื่นลมแรงส่วนร้านอาหารต่างๆที่อยู่ติดริมชายหาดเองก็ต้องหยุดให้บริการด้วยนะคะ
มาดูบริเวณพื้นที่คลองพังงาตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดพังงาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
บรรยากาศก็มืดคลึ้มมีฝนตกโปรยปลายสลับหยุดเป็นช่วงค่ะ
ขณะที่บริเวณท่าเทียบเรือเกาะยาวน้อยตำบลเกาะยาวน้อยอำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงา
เรือท่องเที่ยวเรือโดยสารจอดเทียบท่าเพื่อรอดูสถานการณ์พายุปลาบึกนะคะ
หลังจากที่ทางหน่วยงานราชการนั้นแจ้งให้งดการเดินเรือออกจากฝั่งค่ะ ครับ
ขณะที่อุทยานแห่งชาติอ่าวพังงานะครับได้ออกประกาศหยุดให้บริการนักท่องเที่ยวชั่วคราว
ในวันที่ ห้า และ หก มกราคมนี้เพื่อเป็นการป้องกันอันตราย
แล้วก็มีการตั้งชุดเฉพาะกิจของอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาศรีพังงาหาดท้ายเหมืองเขาลำปี
เตรียมอุปกรณ์การช่วยเหลือหากเกิดกรณีต้นไม้ล้มแล้วก็ดินถล่มนะครับ
ด้านของนายสิริพัฒน์พัฒกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาก็ระบุนะครับว่า
ทางจังหวัดได้ประกาศเฝ้าระวังผลกระทบจากพายุปะบึก
ที่คาดว่าจะส่งผลกระทบโดยเฉพาะที่อำเภอกะปง ตะกัวป่าและคุระบุรี
เบื้องต้นทางจังหวัดได้แจ้งเตือนให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ดินโครนถล่มแล้วก็คลื่นลมแรงในทะเลต่อไปอีกหนึ่งวัน
ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ หก มกราคมนี้นะครับ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสตูนบ้างนะคะ
บริเวณท่าเรือปากบาราอำเภอละงู
ทำให้นักท่องเที่ยวที่ไม่ได้ไปลงเกาะเมื่อวานนี้เนี่ย

สภาพอากาศโดยทั่วไปจากที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมานะคะ
ท้องฟ้ามืดครึ้มสลับกับท้องฟ้าโปร่งเป็นช่วง
โดยนายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล
ก็ระบุว่าหลังจากที่พายุปลาบึกเนี่ย
เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งสถานการณ์ในพื้นที่ของจังหวัดสตูลเนี่ยนะคะ
คือพอขึ้นฝั่งแล้วหลังจากนั้นออกออกลงทะเลไปแล้วเนี่ย
สถานการณ์เริ่มดีขึ้นคลื่นลมสงบลง
แม้ว่าท้องฟ้าจะยังมืดครึ้มอยู่ก็ตาม
โดยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสตูนเนี่ย
ได้ประกาศให้เรือขนาดใหญ่แล้วก็เรือโดยสารประเภทเรือเร็วสปีดโบสต์
ขนาดสี่เครื่องยนต์หรือว่าเรือที่มีขนาดความยาวไม่น้อยกว่าสิบสามเมตรเนี่ย
ออกเดินเรือได้ตามปกตินะคะ
ส่วนเรือที่มีขนาดเล็กอันนี้ยังต้องงดออกจากฝั่ง
จนถึงวันที่ หก มกราคมนี้นะคะ